เขาก็เขามานั่งคิดผมก็นั่งคิดเออลองใช้โลโก้ผมไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ใช้โลโก้ขายปุ๊บเอาเขียนผมว่าทำขนมขายตกอะผมเอาแล้ว
ผมคิดในใจโอ้โห ไม่ทำอะไรก็ด่าทำอะไรก็ด่า

เห็นผมเห็นอยู่บ้านเฉยลองใช้โลโก้เราขายทางเฟซบุ๊คอะไรคนขอสั่งเยอะ
วันมันขายได้โอ้โหเยอะอะครับ
นี่แล้วมาหยิบมาจะได้กินขนมอร่อยไหมเนี่ย ตอนนี้
แฟนมันมันเขาจะทำเลี้ยงลูกครับเพราะลูกเพิ่งได้สี่เดือนเองครับ
สรุปคุณมีลูกกี่คนแล้วนี่ จะไปถามทำไม หลายคน
หลายคนครับตอบไว้ง่ายหลายคนครับ

ไม่ใช่อะเนี่ยเขาบอกว่าลูกทั้งหมดกี่คน

เห็นไหมยอดขุนพลไหม เออเห็นไหม

ความรักเป็นอย่างไรดวงดวงนี้
ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาเมื่อชาติก่อนเคยนำพาร่วมบุญกับคนหลายคน
ชาตินี้เลยเป็นกุศลผลบุญได้พบคบหา

และมีโอกาสได้ผ่านมาแล้วผ่านไปกับใครหลายคน

เอาแค่สองได้ไหมถ้าสามนี่เมียเขาอยู่บ้านนะจะหูผึ่งเลยนะ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแค่
ใช่ไหม ขำขำชีวิตตัวเอง

ไม่ใช่ผมรู้จักเขาจากดวงเขา

นิ่งสงบและจงนิ่งเข้าไว้

แล้วคิดเหรอว่าทิ้งเขาแล้วจะหยุดอยู่ที่เธอ
ตกลงตกลงจะพูดให้น้องปัดสบายใจ เดี๋ยว เออ

น้องผัดสบายใจหรือเครียดกว่าเดิมเนี่ย

ที่นั้นก็เป็นที่พักพิงทั้งกายและใจ

เรียกได้ว่าอยู่เป็นโสด มานานแค่ไหนก่อนไปเจอ กันที่ไหนไปเจอกันที่ไหน ก็อยู่โสดได้
สักพักครับ สองสามปีครับ สักพักของคุณนานแค่ไหน สองสามปี
กับแฟนคนนี้ได้ยังไง ครับก็ไปงานโชว์ตัวที่ลพบุรีครับ

รุ่นพี่เขาก็ติดต่อให้อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วชอบเขาเพราะอะไร ก็ชอบเขาเพราะอะไร

เขาก็บอกว่าเขาก็รู้เกี่ยวกับประวัติที่ผ่านมา

เขาไม่ไม่ในเมื่อเขาบอกในเมื่อ

ขอให้เราแค่ปรับตัวเราให้ได้แค่นั้นครับ ครับก็ปรับตัวก็สักพักโอ้โหก็สักพักครับ อืม แล้วปรับตัวกันนานไหม
ตอนแรกเราก็อยากแบบมีเพื่อนฝูงอยากไปเที่ยวไปงานอะไร

ข้อสองจะต้องท้วมหรืออวบ

ข้อสามคู่แท้จะต้องเป็นคนที่เหมือนกับ
นิสัยจุกจิกจู้จี้ในรายละเอียดของงาน

ก็วางอนาคตตอนนี้ได้ก็มีตัวเล็กด้วยครับ

ใจผมก็อยากกลับลองมีพี่เขาให้โอกาสเรา

จะหาที่เปิดยิมมวยสอนมวยอะไรด้วยครับ

ดวงชะตานี้ไม่ควรกลับมาชกใหม่
เพราะเวลาของเราที่เคยมีชัย
เวลาที่เปลี่ยนแปลงไป มันผ่านไปแล้ว มันผ่านไป แล้ว
คือเรามาไกลแล้ว ไม่แนะนำเลย ไม่แนะนำ
การกลับมา ถ้าเห็นดวงแบบนี้แล้วไม่แนะนำ
ข้อที่สองถ้าเกิดกลับจะเปิดโรงเรียนดีมาก

ว่าเปิดโรงเรียนนี้เราต้องไม่เป็นเจ้าของ

ห้ามเป็นเจ้าของและเก็บเงิน
แล้วถ้าแบบหุ้นกับ พวกน้องๆเพื่อนๆอย่างนี้

เพื่อนในดวงชะตาไม่ได้ไปว่าเพื่อน

เวลายามไม่มีแบ่งกันกินได้ง่ายไหม อืม

เพราะฉะนั้นถ้าให้ให้แฟนคนปัจจุบันเขาช่วยได้แทนได้ไหมคะ

แสดงว่ารักครั้งใหม่เนี่ย
มันทำให้ชีวิตค่อนข้างจะค่อยดีขึ้นดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับ

ผมก็เริ่มแบบจากเป็นคนเสเพเที่ยว

ไม่เที่ยวไม่อะไรเลยครับ ครับ
ราศีไหนในปีนี้ฮะจะมีความรักครั้งใหม่ที่สดใสกว่าเดิม
ราศีที่จะมีความรักที่สดใสมากกว่าเดิม
หรืออาจจะเป็นคนเดิมที่กลับมามีบรรยากาศในความสดใสในความรัก
หรืออาจจะเป็นคนโสดแล้วมามีความรักสดใส
หลังจากที่เคยอกหักมาแล้วก็ได้
ได้แก่ชาวราศีตุลกับเมษ

ขอดูดวงบุตรบริวารของมณัฐหน่อยสิคะ
มณัฐเป็นคนรักบุตรบริวารรักเพื่อนพ้องมาก
บางครั้งมากกว่าตัวเอง
จึงเป็นเหตุแห่งความผิดพลาดของการรัก

ไม่ใช่สายเลือดไงเพราะฉะนั้นจากนี้มณัฐเขาจะรู้แล้ว
ถ้าเมื่อไหร่เขามีความรักแล้วมันเป็นองค์เกณฑ์นะ

แต่เมื่อไหร่มณัฐรักลูกรักเมียมาก
มันจะเป็นกำลังนำพาชีวิตจะมั่นคง

เพราะดาวปุตตะกุมจุดเกิดเป็นเอกะนรเกณฑ์

ดาวสุกเป็นดาวปุตตะกุมจุดเกิด
แล้วดาวสุกดวงนี้เป็นมนตรีทำทักษะ
นตรีแปลว่าความจำเริญความมั่นคง

แล้วทุ่มเทเวลากำลังกายกำลังใจ
ในการสร้างสรรค์ให้กับความรักและครอบครัว

ในช่วงประมาณวันที่หนึ่งธันวาคมของปีสองพันหกสิบนี้

ดาวเสามันจะมะเร็งดวงชะตาตัวเองอีกครั้งหนึ่ง

วันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันหกสิบบวกไปสองปีครึ่งดาว
ทัพธนูเล็งมิถุนมันเป็นจุดแตกหัก

เอาราหูไปรับดาวเสา

พี่ควนะโชคใหญ่กลับเป็นโชคเลย
ครับผม ขอบคุณครับ ครับ อ่าไปหนึ่งนะ แล้วถ้าเกิดคุยกับเมียไม่รู้เรื่องนะ

ปากเมียพูดอะไรเมียรักเมียหลงทุกอย่างจ้าจ้าพี่มนัสจ้าจ้าแล้วถ้าเกิดว่าหากิน

รู้วันไหนเดือนไหนจะดีโชคดีไปที่หลวงพ่อโสธรจบ ครับผม ครับครับผม ชุดใหญ่เลย ทั้งหมดมนัสได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตตัวเอง ก็อยากบอกว่าเราเวลาพอมีอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนฝูงเราเข้ามาเยอะมีเพื่อนมี
อะไรเข้ามาโดยไม่รู้ตัว จะ ไม่แล้วครับเพราะเรามีบทเรียนมาแล้วเพราะเลยสิ่งที่ผ่านมา เราจะทำแบบนั้นอีก ไหม
คือเราไม่มีใครช่วยเหลือเราได้นอกจากครอบครัวเราพ่อแม่เรา คนอื่นก็เข้ามาบางทีก็มีแต่มาเอาผลประโยชน์จากเราไปครับผม เราจะ
ไม่กลับไปรอยรอยเดินทาง เดิม แล้วนะ ถ้างั้นดูที่ดวงสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุเป็นยังไง อืมไม่ ไม่แล้วครับครับผม เพราะเขารอดตายมาหลายครั้งแล้ว ในระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมานี้ ครับ ครับผม ดวงชะตานี้มีดาวเสาร์กับดาวอังคารอยู่ในพื้นชะตาคนมีดาวเสาร์กับดาวอังคารอยู่เนี่ย
มันมีเกณฑ์อยู่แล้วว่า ในเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของกรรมที่เกิดขึ้นจากการถูกกระทำแต่
คดีที่มณัฐเนี่ยอยู่ในสายวิชาชีพที่เป็นข้อยกเว้น คือ นักกีฬาคือคุณหมอหรือนายแพทย์ที่ต้องผ่าตัด

ผมเลยบอกวันนี้กล้าอยากมาให้อาจารย์ดู

ไม่ให้เราไปข้างหน้าอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว

เออ อย่างนี้สำเร็จทุกประการจากนี้เป็นต้นไปเจอ ครับผม

มณัฐอยากฝากข้อคิดอะไรให้กับคุณผู้ชม
อยากให้แบบการใช้ชีวิตนะครับ
เวลาพอมีเราก็อย่าหลงอย่าเหลิงอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะมันก็จะทำให้ชีวิตเราพังได้
ชีวิตทั้งชีวิตเราชีวิตครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับครับผม
รู้ไหมสิ่งที่ได้คุยกับมณัฐ
เราเห็นครั้งหนึ่งในชีวิตของมณัฐ
ยอมจำนนต่อคำตัดสินของคนอื่น

อย่าให้คำพูดเหล่านั้นเป็นคำตัดสินชีวิตตัวเอง
เราต้องเป็นคนเลือกกำหนดชีวิตตัวเองค่ะ
ท่านผู้ชมฮะถ้าสมมติจะพูดถึงเรื่องดวง

ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาหาแบบว่า

จนเราลืมไปด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ย โอกาสจะหมดมันมีจริงๆเหรอ
วันหนึ่งเวลาที่ดวงตกปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเร็วเหมือนกันฮะ

วันหนึ่งสิ่งที่มันได้มาแล้วมันหายไปภายในแวบตาล่ะฮะ
เราพร้อมที่จะเตรียมความทุกข์เวลาที่พวกมันไปหมดหรือยังฮะ

ผมเนี่ย สัมผัสอย่างหนึ่งจากมณัฐ เขาเป็นคนดี
มีรากใจลึกเนี่ยดี
แต่เขาเป็นคนถูกกระทำอย่างน่ากลัว
อย่างโหดเยี่ยมบนความไม่จริงใจ

ความจริงใจความดี หรือการที่จะให้ความรู้สึกที่ดีกับใครเนี่ย
มันไม่ใช่แปลว่ามันจะได้ความเป็นมิตรภาพอันยิ่งอันยืนยงยาวนานตลอดกาล
เพราะคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยผมเห็นมาเยอะมันทำคุณกับคนไม่ขึ้น
แต่อย่างไรก็ตามทีทำให้มณัฐได้รู้ว่ามีเพื่อนคือตัวเอง
แล้วมีพี่ที่เราเห็นเขาเป็นคนที่แบบอะไรอะ
รู้เรื่องใช่ไหม เราเพิ่งรู้ในวันนี้เลยว่า
คุณบาทคือสมรักคำสิง

มณัฐต้องรักพี่สมรักมาก

แล้วต้องผูกพันคนนี้จะเป็นเพื่อนตายของเรา
เพราะฉะนั้นเรื่องของชีวิตมีหลากหลาย
อาจจะสะท้อนด้วยดวงอาจจะสะท้อนด้วยชีวิต
นี่คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของชีวิตของมณัฐบุญจำนงครับ
เราทั้งหมดสามคนรวมทั้งคุณผู้ชมด้วย
เป็นกำลังใจให้จากนี้ไป
ขอให้มณัฐไปในทางที่มณัฐเลือกแล้ว
ชอบแล้วแล้วประสบความสำเร็จ

ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมค่ะ
กลับมาพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้ทุกคืนวัน
พฤหัสบดีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
วันนี้ทั้งหมดลาคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
พ่อหมอลักษณ์ของเราเนี่ย

ป๋าเทพโพงามและพี่จุ๋มค่ะ
พูดตรงเลยนะมีความสุขมากตอนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
มีความสุขมากไม่มีใครกดดันไม่มีใครมาบ่น
แต่นี่บอกไม่รู้มันจะกลับมาทำไม

ทำให้มันไม่ว่างจะได้ไม่ต้องมาคิดเพราะท่าน

เวลามีคนมาใส่ยาให้นะเฮ้ยยังไม่ยุ่ง

แค่นี้มันก็จบแล้ว ไปฟังเพื่อน
คนละแบบ เออใช่ เอาของเพื่อนมาเปรียบเทียบกับเราอีก
แล้วเอามาเป็นปัญหาให้เราว่าทำไมแกไม่ทำอย่างผัวเขา